ก็ต่อกันที่เรื่องของจิ้งกุ่งชุบแป้งทอด

แต่ว่าใครไม่เคยกินต้องลองชิมสักครั้งหนึ่ง

ซอสสักนิดนึงหรือว่า หรือว่า
เดี๋ยวนี้เขามีการปรุงรสให้เลย
พอกินเข้าไปกัดเข้าไปเนี่ยอร่อย
เค็มมันแล้วก็เนื้อมันแน่น

จิ้งกุ่งชุบแป้งทอด

บางคนก็บอกจิ้งกุ่งจิ้งโกรงเรียกได้หมด
จิ้งกรีดนะฮะเป็นแมลงที่ขายดิบขายดีนะครับ

เพราะในช่วงนี้จิ้งกุ่งตัวเมียจะมีไข่เต็มท้อง
เห็นไหมเมื่อกี้นะฮะทำให้มีคุณค่าทางโปรตีนสูง
คุณเชื่อไหมว่าในต่างประเทศเนี่ย
เขาเอาจิ้งหรีดไปป่นไปบด

คนออกกำลังกายเอาไปชงกินได้

ที่ต่างประเทศนะในบ้านเรากำลังพัฒนาสูตรอะไรแบบนี้อยู่นะฮะ
โดยในช่วงใกล้ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้
จิ้งกุ่งนะฮะก็จะพากันออกมาผสมพันธุ์
แล้วก็ร้องกันอย่างดุดัน ดุเดือด
ร้องเสียงดังเลยจิ๊ดเนี่ยนะฮะแล้วก็ผสมพันธุ์กันนะฮะ
แต่ละรูจะมีประมาณสามตัว

แล้วก็นำออกมาขายสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน
ทั้งในพื้นที่แล้วก็นอกพื้นที่ที่เข้ามาขุดด้วยนะฮะ

ก็เขาบอกรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทต่อวัน
เหรอคะ นี่ เออ ขนาดของตัวนะคุณนะ

ราคาตัวละ๑บาทห้าสิบสตางค์ถึงสองบาท
จากนั้นพ่อค้าแม่ค้าก็จะนำไปขายต่อในตลาดสด

ก็ได้กำไรตัวละบาทกว่า ใช่ฮะ
แม่ค้าขายจิ้งกุ่งคนหนึ่งก็คือคุณพี่โสพิดาเมืองแก้ว

จะนำจิ้งกุ่งที่รับซื้อจากชาวบ้าน
มาขายที่ตลาดวันละ หนึ่งพันถึงสองพัน ตัว
และจะมีพ่อค้าแม่ค้ามารอรับไปขายต่ออีกทีนะครับ
สำหรับเจ้าแมลงชนิดนี้จะอยู่ในรูใต้ดิน
วิธีการหาจึงต้องใช้อุปกรณ์ทั้งจอบทั้งเสียมขุดลงไปในรู
โดยชาวบ้านที่มีประสบการณ์นะฮะก็จะขุดจิ้งกุ่งมากได้
ถึงวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ตัว
หรือไม่เดี๋ยวนี้เขาเป็นฟาร์มแล้วเนี่ยเห็นไหม
เอาไอ้รังถาดไข่เนี่ยนะฮะ เอามาใส่แล้วก็มาเลี้ยง ค่ะมาใส่
แล้วจิ้งกุ่งเขาก็จะมาอยู่มาผสมพันธุ์กัน
แล้วก็แยกตัวองค์ตัวอ่อนอะไรอย่างนี้ก็เอาไปเพาะพันธุ์ต่อ
ส่วนตัวที่เต็มที่แล้วก็เอาไปขายแบบนี้ได้

คุณผู้ชมปักไปมัดหนังยางคือให้มีอากาศหายใจ

คือถ้าคนไม่เคยกินก็จะไม่กล้า
แต่ถ้าเคยกินแล้ว หยุดไม่ได้เหมือนกัน หยุดไม่ได้